ที่นี่กันหน่อยนะเขาบอกว่าไปเจอกับปลาไหลอีกตัวหนึ่งที่ก็ว่าทองแต่เป็นทองที่ไม่ธรรมดาเพราะนี่คือทองซื้อ

ก็เมื่อกี้คุณทองครั้งนี้ก็ทองเสื้อ
ไม่ใช่มันไม่มีมันทองเสือยังไง
อ้าวทำไมจะไม่ได้ก็คุณทองผมก็ทองสือ

คุณผู้ชมที่ว่าเป็นลายทองเสือเนี่ยมันเป็นลายแบบจุดแบบนี้ครับคุณผู้ชม
มันไม่ได้ทองไปหมดทั้งตัวแต่มันเหมือนกับว่ามีลวดลายสีทองในตัวของมัน
คือลายตรงสีทองเนี่ยมันเหมือนลายเสื้อ

ตัวตะกี้ประมาณสี่สิบห้าประมาณสักครึ่งเมตร
ตัวนี้ประมาณเกือบเมตรหนึ่ง
แล้วความสีทองเสือของมันเนี่ยมันไม่ได้แค่นั้นนะ
เขาบอกว่ามีสีอมชมพูนิดด้วย
นั่นหมายความว่ามันมีลวดลายที่สวยงามแล้วมีสีสวย

มายืนวงดูแล้วถ่ายรูปเก็บเอาไว้แฉะแฉะแฉะอย่างนี้เลยนะครับ
บ้านหลังนี้นะฮะอยู่ที่บ้านเลขที่สามสิบเก้าหมู่แปด
บ้านบางหอยตำบลบางกระเบา
อำเภอบ้านสร้างจังหวัดปราจีนบุรีไปเจอกับเจ้าของบ้านคือนายสายลมคำพยักษ์

คำพยักษ์จับปลาไหล่ตัวนี้ได้
เมื่อสามวันก่อน เห็นว่าแปลกคำพยักษ์เลยเอากลับมาที่บ้านหลังนี้

เขาก็มีคนมามาขอดู
คำพยักษ์จับปลาไหลปลาไหลสีทองลายเผือกชมพูมาได้
ปลาไหล่ตัวนี้คำพยักษ์เชื่อเลย

เดี๋ยวหัวเราะอะไร
เอาก็แบบพันธมิตรไง

คำพยักษ์ก็มีสายเข้ามาโทรถามก็คุยกับคำพยักษ์

โอ้โหลูกพี่ห้าพันพี่ไม่ขายเหรอ เออ
ถ้าถูกกว่านั้นข้าไม่ขายหรอกเว้ย
โอ้โหขายเถอะพี่ห้าพันนี่นะ

มาเปลี่ยนช่องเถอะ

ก็เขาคนที่เขาติดต่อจะขอซื้อปลาไหล่
ตอนแรกเขาจะคุยกับคำพยักษ์จริง

ก็นึกว่าโทรมาผิดก็เลยวางไปเลย
ไปให้ถูกบ้านนะถ้าอยากจะดูก็บ้านเลขที่สามสิบเก้านะ